คุณผู้ชมคะดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ
เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเลยช่วงประมาณตีห้าค่ะ
เป็นรถบีเอ็มไปพุ่งชนท้ายรถบรรทุก
ที่ตรงรถบรรทุกเนี่ยเป็นรถบรรจุถังแก๊สเป็นถังแคปซูล
แล้วเหตุการณ์นี้นะคนที่อยู่ในรถบีเอ็มเสียชีวิตหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุตรงนี้
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมลักษณะเป็นสะพานแขวน

ที่มุ่งหน้าไปดาวคนอง

ใช่ค่ะจุดที่เกิดเหตุตรงนี้
มันเป็นถนนสามเลนช่วงทางขึ้นก่อนถึงกลางสะพานพระรามเก้า
ช่องทางเดินรถที่สองเนี่ยนะรถสิบล้อที่เป็นรถบรรทุกถังเหมือนกับถังแคปซูลบรรจุก๊าซหุงต้มเนี่ย
ดูสิ จอดอยู่แล้วโดนชนท้ายอะท้ายล้อหลังฝั่งขวาเนี่ยนะ
คือกันชนแบบยุบล้อหลังฝั่งขวาเบี้ยวเกือบหลุดออกมาค่ะ
เพราะว่าพอชนรถบรรทุกแก๊สเสร็จแล้วก็พุ่งไปชนสายสลิงยึดสะพาน
มันพังยุบเข้ามาขนาดนี้เลยนะคะพอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย
ผู้ชายคือนายกิติชัยหรือว่านายบอสดวงกมลมาศอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นคนขับรถนะคะ
ก็ตอนที่ไปถึงในตอนแรกเจ้าหน้าที่เห็นว่าสองคนนอนแน่นิ่งอยู่
ผู้ชายได้รับบาดเจ็บหัวแตกกู้ภัยก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกอบเก้าอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ
ส่วนอีกคนนึงที่นั่งมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นผู้หญิง ซึ่งหน้าตาดีผิวขาวผมยาวอายุสักไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี
ใส่เสื้อแขนยาวสีเขียวอ่อนนุ่งกางเกงเป็นสีดำขาสี่ส่วนแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบ
ทีนี้จากการตรวจสอบดูเนี่ยไม่พบเอกสารประจำตัวนะคะ
แล้วก็มีบาดแผลเป็นบาดแผลที่บริเวณเหนือเหนือคิ้วข้างขวาบาดแผลลึกบาดแผลใหญ่เลย
ตอนนั้นน่ะฝ่ายหญิงหายใจรวยรินอยู่เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำร่างออกมาจากรถแล้วก็ปั๊มหัวใจ
แต่ท้ายที่สุดเนี่ยฝ่ายหญิงเสียชีวิตนะคะ ทีนี้ต้องไปสอบถามรถบรรทุกที่บรรทุกแก๊สมา
ชื่อว่านายเสมอ นายเสมอเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเขาเนี่ยขับรถออกมาจากบริษัท มารับแก๊สหุงต้มที่โรงบรรจุแถวๆพระโขนง
แล้วก็ขึ้นทางด่วนมาค่ะเพราะว่าจะไปลงพระรามสองปลายทางเขาเนี่ยจะเอาแก๊สไปส่งที่ชุมพร
แล้วก็ชนท้ายรถของเขาจนแฉลบไปชนสายสลิงยึดสะพานอะก็เลยทำให้มีผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วเรื่องนี้ตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าติดต่อกับญาติที่เป็นญาติของคนขับรถที่ได้รับบาดเจ็บได้แล้วนะ
แล้วญาติก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยคนเจ็บเนี่ยออกจากคอนโดเพื่อนแถวๆสาทรก็คงจะกลับที่พักแถว
ก็เลยต้องส่งร่างให้โรงพยาบาลตำรวจผ่าชนะสูตรก่อน
แล้วเดี๋ยวต้องมีการตามญาติเนี่ยนะคะ
มาว่าใครคือผู้สูญหายรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ไหม
ก็หลังจากนี้จะมีการสรุปสำนวนคดีต่อไปด้วย
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงตีห้าที่ผ่านมาเลยนะคะ